เราก็เคยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาศพใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าต้องเผาศพผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตกันทุกวันแทบเตาจะระเบิด
นี่ไม่ใช่แค่เผาศพคนนะคุณผู้ชม
ขยะติดเชื้อที่มันตกค้างที่อยู่ที่โรงพยาบาลมันมีเยอะมาก

ขยะมันล้นออกมาจากห้องเก็บขยะประมาณห้าร้อยตัน ครับ
ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม
แล้วนี่ห้าร้อยตันคุณดูสภาพแบบนี้ค่ะ

ขยะถ้าเป็นถุงแดงหรือว่าถุงขาวที่เขาปั๊มไว้นะ
แสดงว่าเป็นขยะติดเชื้อหรือว่าขยะอันตรายนะฮะ
ถูกต้องค่ะนี่ต้องมีกระบวนการกำจัดที่มันถูกวิธีนะ
แต่ทีนี้เตาเผาขยะติดเชื้อตรงนี้มันก็ทำงานแทบไม่ทัน
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อที่นนทบุรี
เอาง่ายเดือนที่แล้วคุณผู้ชม

ทีนี้ทางผู้อำนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
คือนายอุดรระโหฐานบอกว่าตอนนี้
เตาเผาขยะติดเชื้อของอบจนนทบุรีเนี่ยเผาไม่ทัน
ล้นห้องเก็บขยะออกมากองไว้ข้างนอกเนี่ยประมาณสักห้าร้อยตัน

ก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดค่ะ
ให้เอาเรื่องนี้เข้าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

ต้องทำยังไงจัดการยังไงกับขยะกองมหึมาตรงนี้

เพราะว่ากำลังการเผาเนี่ยมันเกินอยู่มันเกินอยู่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
ปกติวันหนึ่งเผาได้ประมาณสิบสี่ตัน

จนตอนนี้ ขยะมันก็ยังกองดูสิ
เป็นกองภูเขาล้นหน้างานอยู่ประมาณห้าร้อยตัน
แค่ในพื้นที่นนทบุรีนะวันละสิบกว่าตัน
อกจากนี้เขายังมีการรับขยะติดเชื้อ
จากจังหวัดข้างเคียงในรัศมีร้อยกิโลเมตรเข้ามาเผาด้วย
เอาแปลว่าขยะที่นนทบุรีเนี่ยมันก็เยอะมากพออยู่แล้ว
แต่ต้องมีจากจังหวัดข้างเคียงมารวมอยู่ด้วย
แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนต่างด้วยนะคะ
โดยทางด้านผู้อำนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ของอบจนนทบุรีบอกว่าทำหนังสือ
ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วนะคะ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกทงชัยเย็นประเสริฐนายกอบจนนทบุรี
ลงนามในหนังสือแล้วขอให้โรงไฟฟ้าจากขยะ
อย่างเช่นโรงไฟฟ้าที่แพร่กษา
สามารถเผาขยะวันหนึ่งได้ประมาณสามร้อยตัน
ช่วยแบ่งไปหน่อยได้ไหมรับไปเผาหน่อยได้ไหม
ซึ่งก็ได้รับแจ้งว่าทางเขาเนี่ยเผาขยะติดเชื้อไม่ได้
เพราะมันมีเงื่อนไขไงคุณเป็นเงื่อนไขของโรงงาน
เป็นเรื่องเงื่อนไขของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ที่ให้เผาเฉพาะขยะธรรมดาที่จะเอามาผลิตไฟฟ้า
ทีนี้ก็เลยอยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
พิจารณายกเว้นเงื่อนไขข้อนี้ได้ไหม
เพื่อให้โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะธรรมดา
สามารถนำขยะติดเชื้อไปเผาได้

การสื่อสารการสร้างความเข้าใจกับคนในชุมชน

จะบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เผาขยะติดเชื้อ

ใช่ค่ะซึ่งก็มีการประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วนะคะ
ให้เอาเรื่องเข้าคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
จังหวัดนนทบุรีช่วยเหลือหรือว่าพิจารณาเร่งด่วน

ให้เอาขยะนี้ไปฝังกลบก่อนนะคะ
จริงต้องมีวิธีการเผาที่ถูกต้องนะคุณฮะ
ความร้อนมากกว่าพันองศาเซลเซียสอะไรเนี่ยนะฮะ
ต้องมีเตาอะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในพื้นที่ ใช่ค่ะ

มีพื้นที่เผาขยะติดเชื้ออยู่บ้างแล้ว

ใช่ค่ะก็คือตอนนี้นะคุณผู้ชม
มีถังขยะติดเชื้อต่างที่มันตกค้างอยู่ที่
โรงงานเผาขยะติดเชื้อของอบจนนทบุรีเป็นพันใบ

แล้วห้องเย็นที่เก็บขยะติดเชื้อมันก็เต็มหมดแล้ว

แล้ววิธีการที่เขาบอกว่าจะฝัง

ตอนนี้คนงานเก็บขยะก็ติดเชื้อมีกันอยู่สิบสี่คน
ถ้าเกิดว่าติดโควิดอีกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อันนี้เป็นทุกข์ของคนในพื้นที่ที่นนทบุรี
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดการแก้ไขด้วยนะคะ

ท่านก็ต้องให้ความสนใจด้วยนะให้ความใส่ใจด้วยนะ
ตอนนี้บ้านแต่ละคนอาจจะไปซื้อถุงแดงไว้แล้ว
ถุงแดงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของขยะติดเชื้อ
คุณแยกหน่อยไอ้พวกหน้ากากอนามัยหรือว่ากระดาษทิชชู่

อันนี้สำคัญเลยคือแยกถังแยกถุงกันเลยนะ
แล้วพอถึงเวลาเนี่ยไอ้ถุงสีแดงมัดแล้วก็ตั้งไว้
เจ้าหน้าที่เขามาเก็บเขาจะได้รู้ว่าอันนี้มันเป็นขยะติดเชื้อ
หรือคนเก็บของเก่าเขาจะไม่เก็บไปนะฮะ

คลัสเตอร์ของคุณตาเก็บของเก่านะครับ